ปัญหาจากหมอกควันไฟป่าที่มีเป็นประจำทุกปี
ก็เลยทำให้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี

พื้นที่กว่า แปด ไร่บริเวณศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้
อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เป็นพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้บ่อยครั้ง
ทั้งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติและฝีมือชาวบ้าน

นายพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
พร้อมสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในจุดดังกล่าว
โดยนำภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงแผนที่จุดความร้อนหรือฮอตสปอตในจุดที่มีไฟป่า
ซึ่งจะทำให้ทราบว่าจุดความร้อนในปัจจุบันเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกัน
มีรอบการถ่ายภาพ สี่ วันต่อครั้ง
รายละเอียดภาพอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร
และดาวเทียมไทยโชตติดตามสถานการณ์เร่งด่วน สามถึงห้า วัน

ครอบคลุมพื้นที่ เก้าสิบ กิโลเมตร
เพื่อถ่ายภาพว่าจุดไหนที่กำลังมีไฟป่า

ฮอตสปอตดังกล่าวอยู่ในพิกัดใด
เพื่อส่งข้อมูลให้ศูนย์อำนวยการที่รับผิดชอบ
ดับไฟได้ทันท่วงที
ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
เช่นการหาลือกันถึงเรื่องรอบวงโคจร
ของดาวเทียมที่จะถ่ายภาพฮอตสปอตนะครับ
เรื่องของการ ใช้เกณฑ์
การระบุตำแหน่งของฮอตสปอตร่วมกัน
นอกเหนือจากการระบุถึง หมู่บ้านตำบลอำเภอแล้วเนี่ย
ก็ให้ใช้ coordinate เส้นรุ้งเส้นรุ้งเส้นแหวงนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ถูกต้องแม่นยำ
การใช้ดาวเทียมวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงการเกิดไฟป่า

ลักษณะของใบไม้ที่เป็นเชื้อเพลิงสำคัญ

ปัจจุบันไฟป่าในพื้นที่ลดน้อยลง
จากเดิมพบจุดเกิดไฟป่า สามสิบเอ็ด จุด
ปีนี้ช่วงเวลาเดียวกันพบเพียง สิบสาม จุด

และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ตามแผนงาน
และเมื่อเทียบกับจุดความร้อนสะสม สิบ จังหวัดภาคเหนือ
ปีที่ผ่านมาอยู่ที่เกือบ หกพัน จุด

จุดความร้อนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม จุดเท่านั้น
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
มีการจัดทำมาตรการเร่งด่วน ห้า ข้อ

ไปสนับสนุนการแก้ไขปัญหาไฟป่า
คือการเพิ่มศักยภาพดาวเทียมให้มีความแม่นยำ
และเพิ่มความถี่การตรวจจับให้บ่อยครั้งมากขึ้น
เพื่อให้ติดตามและคาดการณ์สถานการณ์ได้ทันท่วงที
ทำแนวกันไฟตามพื้นที่เสี่ยงการเกิดไฟไหม้
นำเชื้อเพลิงมาเป็นพลังงานทดแทน
เช่นการนำเศษวัสดุทางการเกษตร
มาใช้ในโรงไฟฟ้าชีวมวล
พัฒนาผลิตภัณฑ์จากเศษซากวัสดุทางการเกษตร
และส่งเสริมให้เยาวชนอนุรักษ์ป่า
เข้าถึงชาวบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ
เพื่อที่จะทำให้เกิดความร่วมมือจากชาวบ้าน
ให้เปลี่ยนวิธีคิด
แล้วก็เปลี่ยน วิธี ทางด้านเกษตรกรรมโบราณ
ที่อาจจะมีแนวคิดเดิม
ต้องอาศัยการเผาเป็นหลักนะครับ ให้หาวิธีอื่น
การเปลี่ยนแรงจูงใจหรือวิธีคิดของชาวบ้าน
ในการแก้ปัญหาไฟป่าให้ได้ผล
ต้องเริ่มแก้ไขเชิงนโยบายระยะยาว
โดยการเพิ่มมูลค่าด้านเศรษฐกิจ
ให้กับวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร
เพื่อไม่ให้เกิดการทำลายเศษวัสดุ
จำพวกต่อสั่งข้าว สั่งข้าวโพด หรือชานอ้อย
ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดไฟป่า
และชาวบ้านมีสิทธิ์เข้าไปจัดการทรัพยากรร่วมกับภาครัฐ
เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับชาวบ้านไม่ทำลายผืนป่า

เพื่อรักษาความสมบูรณ์ของป่าเอาไว้
เป็นสมบัติของชาติต่อไป
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน